นักเรียนนักเลงนักเลงขาสั้นก็คือคนที่ยังเรียนหนังสืออยู่นะคะ
เขาบอกว่าเปิดศึกตะลุมบอลกันกลางสี่แยกไฟแดง

ถนนรามอินทรา ใช่ ใกล้บ้านคุณ

เขาบอกว่าเป็นการก่อเหตุที่ไม่สนใจผู้คนตามท้องถนนเลย

แล้วก็มีนักเรียนขี่รถจักรยานยนต์มานะแล้วก็โบกมือ
โบกมือเรียกนี่โบกมือพักพวกนะเพราะว่าเขาไปเห็นคู่อริไง
หลังจากนั้นพักพวกก็มาสมทบเข้ามากันเรื่อย
และหลังจากนั้นพอได้จำนวนที่พอใจ
ลงไปตะลุมบอลตีคู่อาริ
เตะทั้งต่อยทั้งหมวกกันน็อกที่สวมมา
ก็ถอดออกไปตีเขาเนี่ยนะคะโดยไม่สนใจสายตา
คนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้น
เขากำลังติดไฟแดงกันอยู่เลยนะคะเต็มไปหมดเลย
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามเข้าไปแยกเหมือนกันนะ
เราไปสัมภาษณ์คนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือ
พี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างซึ่งอยู่แถวนั้น
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน

เห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นยกพวกชกต่อยกันกลางถนน

พยายามที่จะช่วยทั้งสองฝ่ายให้หยุดการกระทำนี้
เพราะเวลานั้นมีผู้ใช้รถใช้ถนนมาก

เขาก็ไม่รู้ว่าคนที่มาก่อเหตุมีปืนหรือเปล่า
ในข่าวบางทีมีปืนเอาออกมายิงกัน
และผู้บริสุทธิ์ที่เขาใช้รถใช้ถนนได้ถูกลุกหลงด้วยเนี่ยนะคะ

เขาก็พยายามดูเหมือนกันนะมีอาวุธหรือเปล่า

ทั้งสองกลุ่มนี้เขาก็เลยอะอาสาเข้าไปช่วยเนี่ยนะคะ
ล่าสุดตำรวจสนโฆครามนะคะ
ตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุมีทั้งหมด

เขานับได้ทั้งหมดสิบเจ็ดคน
เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันด้วยทั้งสิบเจ็ดคน
ก็เลยประสานไปยังโรงเรียนนะคะ

นำตัวมาสอบปากคำกลุ่มแรกมีหกคน
กลุ่มที่สอง สิบเอ็ด คนรวมทั้งหมด สิบเจ็ด คนนะคะ
ส่วนสาเหตุเกิดจากเรื่องของชู้สาว
เพราะว่าสองฝ่ายขี่รถจักรยานยนต์มาเจอกัน
ที่แยกไฟแดงเนี่ยมันก็อยู่นิ่งมันก็เห็นหน้ากันชัดเนี่ยนะคะ

เพื่อติดตามป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอีก

ขณะที่ทางโรงเรียนก็จะเฝ้าระวัง
และทำทันบนควบคุมความประพฤติ
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกนะคะ
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเขาบอกว่าเป็นเรื่องของชู้สาว
แต่ว่าก็ไม่ได้เปิดเผยออกมาว่าใครไปแย่งใครอะไรยังไงนะคะ
ยังไม่จบนะนักเรียนนักเลงตีกัน